วันนี้มีความคืบหน้าหลายเรื่องนะคะ
คนร้ายยิงถล่มใส่รถตู้ของนายกอบตบางสมบูรณ์ที่นครนายกอะค่ะ
วันนี้มีความคืบหน้าก็คือกุมารดำในออดไปมอบตัวแล้วนะคะ
ไปมอบตัวแล้วหมายความว่าที่ออกหมายจับไปสาม
เหลือแค่กุมารขาวที่ยังไม่ได้ตัว
อกจากนี้ค่ะอดีตนายกอบตที่ถูกพาดพิงถึงตั้งแต่ต้น
วันนี้ตั้งโต๊ะแถลงข่าวด้วยนะคะ
รถยนต์ที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุที่หากันอยู่หลายวัน
วันนี้ก็เจอแล้วนะคะ ครับ ค่อยไล่เรียงทีละประเด็นค่ะ
เช้าวันนี้ที่สพดงละครในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
นายภูริวัฒน์นิ่มเรืองหรือในออดฉายากุมันดำ
น้องชายของนายประสบโชคนิ่มเรืองอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์ไปมอบตัวค่ะ
ไปกับทนายความนะคะที่นั่งรถสีแดงคันนี้
นี่ค่ะ ลงจากรถกำลังจะเดินเข้าห้องสืบสวน
กับลูกสาวมาให้กำลังใจก่อนมากอดกันก่อนนะคะ
ทีมข่าวก็เลยพยายามจะสอบถามในออด
พยายามจะสอบถามนะคะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้าง
ออดตอบสั้นว่าผมไม่เกี่ยว
มาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วเข้าห้องสืบสวนไปเลยค่ะครับ
ญาติมารอให้กำลังใจก็ไม่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเดินหนีนักข่าวไปนะคะ
ก็บอกแค่ว่าในออดไม่เกี่ยวข้องญาติญาติก็เชื่อแบบนั้น
เชื่อว่าในออดหรือฉายากุมารดำคนนี้ไม่เกี่ยวค่ะ
ประสบโชคไม่มาช่วยไม่มาช่วยหรอครับ เป็นไปได้เหรอครับที่เขาไม่ทราบเลย โดนหมายเรียกครับพี่ ขออนุญาตนะคะจะ พี่ประสบโชคให้คำแนะนำยังไงบ้าง แต่หมายออกมันชัดเจนว่าเขาทำอะครับคุณแม่ เอาเดี๋ยวก็รู้เองแหละทำหรือไม่ทำเดี๋ยวก็รู้เขาบอกว่าช่วยผู้ชายพอ
จะถามอะไรกันนักหนาลูกไปถามนู่น

ทีนี้ค่ะทนายความที่พาในออดมามอบตัวค่ะ
ยืนยันว่าในออดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้แล้วก็ไม่ได้หลบหนีด้วย
สาเหตุที่เพิ่งมามอบตัวก็เพราะว่าที่ผ่านมาไม่รู้ว่าตัวเองถูกออกไหมจับ
พอรู้ว่าถูกออกหมายจับก็เลยมามอบตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเขาบอกแบบนี้นะคะ

อ๋อยังไม่รู้ครับว่าเพิ่งรู้ว่าโดนหมายจับก็เลยมามอบตัววันนี้ วันนี้ครับ นะครับ อ๋อยังนะเดี๋ยวเรารอทาง เพิ่งรู้วันไหนครับพี่ แต่ว่าข่าวออกไปเยอะมากเลยนะครับ อยู่ที่ไหนครับตอนนี้
ผู้กำกับนิดนึง ก็คือข่าวออกกันไม่รู้เลยครับว่ามีหมายเรียก ยังไม่รู้อะยังไม่รู้ครับเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวขอให้เจ้าที่ครับเจ้าที่ คุณพี่ครับจากการที่เราได้พูดคุยกับทางกุมารดำเนี่ยนะฮะเขามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงบ้างในเรื่อง อ๋อไม่
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับเพราะว่าเขาเลี้ยงปลาอยู่อยู่ที่บ่อตลอดครับ
พูดคุยกับเขาเขาเขาบอกฝากบอกผ่านพี่ว่ายังไงบ้าง อ๋อเขาไม่ได้ทำครับ
เขาไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำ
ทนายความก็พยายามจะยืนยันว่าในออดไม่ได้ทำ ครับ
แล้วก็พยายามที่จะยืนยันแหล่งที่อยู่ช่วงเวลาที่เกิดเหตุ
ผู้กำกับสพดงละครก็ออกมาบอกว่า
แม้ว่าในออดจะมาพบตำรวจในวันนี้
ไม่ได้เรียกว่าเป็นการมอบตัวนะคะ
ไม่ได้เรียกว่าเป็นการมอบตัวแต่เป็นการจับกลุ่มตามหมาย
จับเพราะว่ามีการออกไหมจับไปแล้ว

ออกหมายจับไปแล้วแล้วคุณเพิ่งมา

กุมารดำบอกไม่รู้ผมไม่รู้ว่ามีหมายจับนี้
แต่ตำรวจบอกไม่ได้ก็มันมีหมายจับไปแล้ว
แต่คุณเพิ่งมาตอนนี้มันก็หมายความว่าคุณถูกจับ

แสดงว่ากุมารดำนี่ไม่ได้ดูไทยรัฐนิวโชว์เลย

ทีนี้พอในออดเดินเข้าไปในห้องสอบสวนนะคะ
พนักงานสอบสวนก็เลยแสดงหมายจับนะคะ

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็เก็บลายนิ้วมือ
ตรวจสอบหาคราบเขม่าวดินปืน
สอบปากคำในออดสี่ชั่วโมง

ตำรวจนำตัวในออดออกจากห้องสืบสวนสพดงละคร

ไม่เกี่ยวเขาพยายามจะย้ำว่าเขาไม่เกี่ยว

เขาพยายามจะย้ำว่าเขามามอบตัวเพราะเขาบริสุทธิ์ใจ
ส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนที่ถูกออกไหมจับพร้อมกันนะคะ
เกี่ยวกันยังไงบ้างเนี่ยนะในออดบอกว่าไม่รู้
ยืนยันว่าไม่เคยมีความขัดแย้งกับทีมนายกอบตเลย
ส่วนตัวไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเมืองท้องถิ่นเลย
ส่วนนายประสบโชคอดีตนายกอบตบางสมบูรณ์ที่เป็นพี่ชาย

ทีนี้ค่ะสำหรับในออดคนนี้นะคะนายภูริวัฒนิ่มเรืองคนนี้
ระหว่างที่สอบสวนเจ้าตัวก็ให้ข้อมูลกับตำรวจว่า
เคยเป็นนักโทษคดีครอบครองและจำหน่ายยาเสพติดสามครั้ง
ครั้งแรกก็คือตรวจพบครอบครองยาบ้า สี่ร้อยเมตร ครับ
ถูกตัดสินจำคุกสิบเอ็ดปีแต่ติดจริงเนี่ยแปดปีก็ได้ออกมา
ครั้งที่สองถูกสารตัดสินในข้อหาครอบครองยาเสพติด
ถูกตัดสินจำคุกเจ็ดปีแต่ติดจริงก็ประมาณสักสามปีได้
และครั้งล่าสุดสารตัดสินข้อหาครอบครองยาเสพติด สิบสาม สิงหาคมปี สองพัน
พ้นโทษออกมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่คือสามครั้งค่ะ
ครั้งที่ถูกดำเนินคดีและติดคุก
ทีนี้คุณผู้ชมสงสัยไหมคะว่าไอ้กุมารดำกุมารขาวฉายาที่ว่านี้มันมาจากไหน
ประเด็นเรื่องของฉายากุมันดำเนี่ยค่ะในออดบอกว่าผมตกใจเลย
ตกใจเลยพอสื่อมาเรียกว่าเป็นกุมารดำเนี่ยงงเลย
ไม่เคยมีฉายาอะไรทั้งนั้นยืนยันว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกตั้งฉายากุมารดำ
เพราะอายุเยอะแล้วจะเป็นกุมารได้ยังไง
แต่ก็ดูข่าวนะตกลงก็เห็นข่าวนะว่าข่าวเรียกว่ากุมารดำนะ เห็นข่าวก็ตก

ทีนี้ค่ะเหลืออีกคนนึงนะคะนายรัฐพลตันสุวรรณรัฐหรือในบิ๊กฉายากุมารขาว
ยังหลบหนีอยู่ยังไม่ได้ตัวยังไม่มามอบตัว
ยังไม่มีเบาะแสอะไรตำรวจบอกว่าจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
แสดงว่ากุมารดำเนี่ยพอดูข่าวรู้ว่าตัวเองมีชื่อเป็นฉายาเป็นกุมารดำนี่ตกใจ

ก็ดูข่าวไม่หมดไง มัวแต่ตกใจอยู่คุณเขียนมาสอน ค่ะ
คือตามรายงานของตำรวจบอกว่ามีคนให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าในกรุ๊ปไลน์ของเขาที่เขาคุยกันเนี่ย
เขาจะเรียกกันในกลุ่มของพวกเขานะอันนี้คนเขาอ้างนะที่เขาให้ข้อมูลกับตำรวจนะ
เรียกรัฐพลว่ากุมารขาวเรียกออดว่ากุมารดำ

เรียกใครอีกสักคนนึงว่าพ่ออะไรประมาณอย่างนี้
ซึ่งบุคคลเหล่านี้เขาปฏิเสธว่าไม่มีเขาไม่เคยเรียกกัน
ท่านผู้ชมครับส่วนผู้ต้องหาที่ถูกควบคุมตัวได้คนแรกเลยนะครับ
นายธวัชชัยนะฮะ ซึ่งก็ยังอยู่ที่สพดงละคร เมื่อช่วงเช้ามีญาติมาเยี่ยมนะฮะทุกผู้ชมครับ
คือเมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่าธวัชชัยเนี่ยเขาสารภาพแล้ว
บอกว่ามันเป็นการลงมือไปสังหารกันจริง
และปมสังหารก็คือไม่พอใจเรื่องการเข้ามาตรวจสอบเรื่องแพลอยน้ำของนายกอบตคนปัจจุบัน
ซึ่งแพร่ลอยน้ำเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ในบิ๊กหรือว่ากุมารขาว
คนสนิทของอดีตนายกอบต เอาไปทำเป็นร้านหมูกระทะ
มันถือว่าเอาทรัพย์สินของทางราชการไปใช้ผิดประเภท
ก็เลยทำให้เกิดความไม่พอใจแล้วก็เนี่ยฮะ ไปลงมือสังหารกัน
วันนี้นายธวัชชัยตามรายงานที่ญาติมาเยี่ยมนะครับ
ญาติบอกว่าดูสภาพเหนื่อยล้า ถึงขั้นบ่นกับญาติที่มาเยี่ยมว่าอยากฆ่าตัวตายเลยนะ
บอกอย่าฆ่าตัวตายเลยนะครับ ญาติต้องพยายามปลอบใจกันเลยนะครับ
ส่วนเรื่องการสอบปากคำขยายผลเพิ่มเติมวันนี้ในส่วนของนายธวัชชัยเนี่ย
เจ้าหน้าที่บอกว่า นายธวัชชัยสารภาพว่าการก่อเหตุที่เกิดขึ้น
ตัวของธวัชชัยทำหน้าที่จัดหารถ แล้วก็ปืนอาก้า ให้กับกลุ่มผู้ต้องหาคนอื่น
ส่วนนายภูริวัฒน์หรือว่าในออดนะหรือว่ากุมารดำเป็นคนขับรถนะฮะ
รถที่ใช้ในวันก่อเหตุ ส่วนในบิ๊กรัฐพลหรือว่ากุมารขาวเป็นคนยิง
นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นายธวัชชัยยังสารภาพกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมนะครับว่า
หลังจากก่อเหตุแล้วในบิ๊กกุมารขาวเอาปืนไปฝากไว้ที่ในออดกุมารดำ

จากนั้นเนี่ยก็เอาปืนไปทิ้งในแม่น้ำนครนายก
แต่จนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังค้นหาปืนไม่เจอนะครับ
ส่วนคำให้การของนายธวัชชัยถือว่าก็เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ รถที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ ครับ
ที่ตามหากันอยู่เนี่ยนะคะชุดสืบสวนสอบสวนอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
ร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูทรภาคสองไปเจอรถเก๋งมิซูบิชิ
สีบรอนเงินแอดทราสทะเบียนสรศรีมมหนึ่งแปดเก้าแปด
ราดนะ ใช่ค่ะไปจอดอยู่ไหนไปจอดอยู่อู่ซ่อมรถ ครับ
ที่ใช้ก่อเหตุจากกล้องวงจรปิดจนรู้ว่าหลังก่อเหตุ
นายธวัชชัยผู้ต้องหาค่ะแนะนำอู่ซ่อมรถนอกพื้นที่ให้กับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
โดยมีนายรัฐพลหรือในบิ๊กกุมารขาวเป็นคนขับไป
แต่พอขับไปถึงหน้าบริษัทแห่งหนึ่งบนถนนสุขุมวิทย์สุวินทวง
จังหวัดฉะเชิงเซาติดต่อรถลากจูง
เพื่อนำไปอู่ซ่อมรถแห่งแรกบริเวณหน้าวัดต้นกระรอกในอำเภอบังละมุงจังหวัดชลบุรี
ครับ แต่อู่แรกเขาไม่ซ่อมให้คุณผู้ชม อ่า
แรกเขาปฏิเสธไม่ซ่อมให้ ในบิ๊กหรือกุมารขาวก็เลยเปลี่ยน
ไปติดต่ออู่ซ่อมรถใหม่ที่อยู่ห่างจากอู่แรกไปสองกิโล
ไปบอกช่างว่าจะช่วยให้ช่างทำสีใหม่ให้หน่อยอืม
ตอนบ่ายค่ะเจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นไปเจอช่าง
เจอเจ้าของอู่กำลังเคาะตัวถังรถเลยแต่มันยังไม่เสร็จดีนะครับ
มันใช่เลยคือรถที่ใช้ในการก่อเหตุ
ก็เลยยึดไว้เป็นของกลางทันทีค่ะ เพราะมันมีช่วงชนรถตู้
ใช่ค่ะมันจะมีร่องรอยจุดที่ชนกัน
พรุ่งนี้ก็ต้องมาทำสี อืม หรือบางคดีเนี่ย
ไปทำสีใหม่ทั้งคันเลยก็มีค่ะแต่อันนี้ที่แน่นอนเนี่ยต้องทำด่วนคือ
พอยิงเขาเสร็จแล้วมันมีช่วงชนปึ้งก่อนที่รถตู้เขาจะกระเด็นลงข้างทางอะ
โอ้โหไปถึงชนบุรีเลยนะฮะท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่เนี่ยนอกจากยึดรถเก๋ง
ละครังหนึ่งแปดสองเก้าชนบุรีมาตรวจสอบได้อีกคันนึงนะครับ
แต่ยังไม่มีการเปิดเผยว่าเกี่ยวข้องอย่างไรนะจักรยานยนต์คันนี้
สำหรับ รถคันก่อเหตุเนี่ยทราบว่าถูกนำมาขายทิ้งที่อู่นะฮะ
เอามาขายทิ้งนะครับและจากการตรวจสอบเบื้องต้น
เดี๋ยวภาพกล้องหน้ารถวันเกิดเหตุเนี่ยเดี๋ยวเราจะตั้งภาพเอาไว้ให้
ตอนช่วงที่มีการชนกันช่วงปลาย
จะได้เห็นว่าเออมันชนปึ้งไปเลยก่อนที่รถตู้เนี่ยจะกระเด็นตกลงข้างทาง
ทำให้รถคันนี้มีร่องรอยเฉียวชนที่ประตูด้านซ้ายนะครับ ที่เลขตัวถังรถมีร่องรอยการถูกทำลายด้วยนะฮะ
ด้วยการใช้ความร้อนตัดตัวถังที่จะมีเลขคัดซีเลขตัวถังของรถเนี่ยทิ้งไป ค่ะ
เหมือนกับไม่ต้องการให้ตรวจสอบพบว่ารถคันนี้มีหมายเลขแบบไหนอะไรยังไงนี่นะครับ
เห็นไหมฮะดำเนี่ยปกติจะต้องไปขูดตัวเลขเลขอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เนี่ยเหมือนเอาความร้อนเอาอะไรแบบเทียนอะไรแบบให้มันหายไปเลยอะ ไม่มีตัวเลขแล้ว
ให้คุณหารถเจอก็ไม่รู้ว่าใช่ตัวถังคันนี้คันเดียวกันหรือเปล่าแบบเนี้ย ในตัวรถมีเขม่าวดินปืนคลุ้งกระจายติดไปทั่วเลยนะครับ
มีลายนิ้วมือแฝงด้วย ซึ่งต้องนำไปเปรียบเทียบกับลายนิ้วมือทั้งสิบนิ้วของกลุ่มผู้ก่อเหตุด้วยนะครับ
นอกจากนี้ต้องหาร่องรอยการเฉียวชนกับรถยนต์ที่เป็นรถตู้สีดำของนายกอบตบางสมบูรณ์เพิ่มเติม
ช่วงที่ชนกันนะฮะเพื่อจะดูหลักฐานในการเอาผิดกับกลุ่มมือปืนให้ชัดเจน
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวบอกเอาใช่หรือเปล่าคันนี้
ไม่เห็นมีเลขตัวถังอะไรมาเทียบเลย
ก็ต้องไปดูให้ชัดเจนว่าเออมีลายนิ้วมือมีรอยนิ้วมือของใครยังไงไหม
ส่วนเจ้าของอู่เนี่ยเจ้าหน้าที่คุมตัวไว้สอบหาข้อเท็จจริงนะครับ

รถคันนี้คาดว่าเป็นรถที่ในออดหรือกุมารดำอะค่ะ
ใช้หลบหนีหลังก่อเหตุ

คือไปจอดทิ้งไว้หลังวัดพลอยกระจ่างศรีอำเภอบังน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
คันนี้ติดกับบางสมบูรณนครนายกอะค่ะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสิบห้ากิโล
นี่คือรถที่ในออดหรือกุมารดำขับหลบหนีนะคะ

นี่ไม่รวมรถที่คันที่มาส่งอีกใช่ไหม ใช่ที่ผ่องถ่ายกันอะ
กลางทางนะคะ ท่านผู้ชมครับวันนี้นายประสบโชคนิ่มเรืองอดีต
นายกอบตบางสมบูรณ์นะ คุณประสบโชคยังไม่ได้ถูกแจ้ง
ข้อหาไม่ได้ถูกเป็นผู้ต้องสงสัยอะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่แบบ
แถลงเลยวันนี้ ใช่ค่ะ เพราะว่าถูกพาดพิงถึง ถูกพาดพิง
ถึงจากทางฝั่งของนายกอบตที่เป็นคนเจ็บ แล้วก็ หายไปสัก
วันสองวันนะครับปรากฏว่าวันนี้มาอยู่ที่กรุงเทพที่ที่ทำ
การพักพลังท้องถิ่นไทย มีคุณชัชวานคงอุดม เป็นหัวหน้าพัก
นะหรือว่าคุณชัดเตาปูน นี่คือบางข่าวก็บอกว่าเอ๊ะ มาซุกปีกนัก
การเมืองดังอะไรหรือเปล่าแต่ว่านายประสบโชคบอกว่าไม่ใช่ผม
ไม่ได้มาอาศัยบารมีอะไรของคุณชัชวานคงอุดมหัวหน้าพัก แต่
ผมเนี่ยเป็นสมาชิกพักมีตำแหน่งเป็นกรรมการบริหารพักพลัง
ท้องถิ่นไทย ผมต้องมาประชุมเป็นประจำอยู่แล้วที่นี่นะฮะวัน
นี้ก็มาประชุมพอดีเพราะฉะนั้นก็เลยขอแถลงข่าวกับสื่อ
มวลชนหน่อย นายประสบโชคบอกว่าตอนนี้ยอมรับว่าตัวเองเนี่ย
รู้สึกหวาดกลัวกับการใช้ชีวิต แล้วเป็นห่วงเรื่องความปลอด
ภัยของคนในครอบครัวมาก เพราะถูกกล่าวหาพาดพิงมาถึงว่า
เกี่ยวข้องกับการลอบสังหารนายกอบตบางสมบูรณ์ ถ้าตำรวจจะมา
จับเนี่ยจะไม่หลบหนีและพร้อมจะเข้ามอบตัวด้วยขอยืนยัน
ในความบริสุทธิ์ และขอยืนยันว่าในพื้นที่อบตบางสมบูรณ์
ไม่มีอิทธิพลไม่มีมาเฟีย ส่วนกรณีที่ผู้ต้องหานะอย่างใน
บิ๊กกุมารขาวในออดกุมารดำบอกว่ารู้จักกันเนี่ยก็รู้
จักกันในฐานะญาติไง กุมารดำนี่เป็นน้องเขาใช่ไหม อ่าส่วนกุมาร
ขาวในออดก็เป็นลูกน้อง ซึ่งส่วนตัวก็ไม่เชื่อด้วยว่าใน ใช่
ออดเนี่ยจะเป็นคนก่อเหตุตอนนี้เตรียมยื่นหลักทรัพย์ขอประกัน
ตัวน้องชายหากเจอหน้าก็จะถามเหมือนกันว่าไปก่อเหตุจริง
หรือเปล่า ส่วนจะเป็นการมีใครไปแก้คงแก้แค้นอะไรอะไรกัน
ยังไงเนี่ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรยังไง
ขึ้นนะ ยืนยันว่าตัวเองไม่รู้จักด้วยซ้ำฉายากุมารขาวกุมาร
ดำนี่เขาไปเอาฉายามาจากไหนนี่ยังไม่รู้เลยใครเป็นคนตั้งให้
ก็ยังไม่รู้แล้วที่ว่ามีการเรียกกันว่ากุมารขาวกุมารดำ
เรียกคนคนหนึ่งว่าพ่อ ตัวนายประสบโชคบอกว่าตัวผมก็ไม่ใช่
พ่อใคร รู้จักกันก็ฐานะพี่น้องไม่มีใครมาเรียกพ่อ
คนเรานะฮะถามว่าลูกเราหลายคนเรายังไม่รู้เลยว่าลูกเรา
ทำอะไรบ้างเขาไม่ได้บอกเรา แต่ผมก็ยังเชื่อว่าน้อง
ผมบริสุทธิ์ ถ้าทำอะ ไม่เคยมาปรึกษากันเรื่องนี้เลยแล้วอยู่
อยู่จะไปทำเพื่ออะไร น้องคุณประสบโชคมีปัญหากับ นายก
ปัจจุบันไหม ผมไม่รู้เลยเพราะเขาไปเลี้ยงปลาอยู่บ่อบ่อบ่อ
ปลาเขาบอกกุ้งเขาไม่ค่อยได้กลับบ้าน นานนานก็จะมาดู
แม่ทีแล้วก็กลับไปนอนมันก็ไม่ไกลกัน แต่ไม่ค่อยได้
คุยกัน การเมืองตอนหาเสียงเขาก็ไม่ได้ลงมาช่วยอะไรหรือ
เขาจะไปช่วยทางไหนผมก็ไม่รู้นะแต่ไม่ได้เดินด้วย
กัน เหตุผลทำไมน้องถึงได้มีถูกออกหมายจับ ผมก็งงอยู่
เหมือนกัน ว่าตำรวจมีหลักฐานอะไรไปออกหมายจับน้องผม
นี่ก็สิ่งสิ่งที่ผมก็ลองต้องมาปรึกษาปรึกษาทนายปรึกษาผู้
ที่มีความรู้ว่าจะให้ทำยังไงต่อไป นายประสบโชคบอกว่า
ตอนนี้สังคมเนี่ยอย่าเพิ่งรีบด่วนพุ่งเป้าไปที่ประเด็นการเมืองท้องถิ่น
หรือว่าเรื่องการหาเสียงในอดีตหรือว่าปมขัดแย้งจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่

ยอมรับว่าไอ้เรื่องแพร่ลอยน้ำเนี่ยที่ไปผูกอยู่ที่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
หรือว่าไปอยู่ที่บ้านของนาย กุมารขาวเนี่ย อันนี้จริงแต่เขาไม่ได้เอาไปเปิดเป็นร้านหมูกระทะนะ
เพียงแค่มีสมาชิกอบตมีกำนันผู้ใหญ่บ้านไปจัดเลี้ยงกันเป็นบางครั้ง
เพราะฉะนั้นเรื่องแพร่ไม่ใช่ปมเหตุในการขัดแย้งถึงขั้นแบบโอ้โหต้องไปไล่ยิงกันจนตายอย่างนี้แน่นอน
แล้วนายประสบโชคบอกว่าอยากให้สื่อหรือตำรวจเนี่ยถ้าจะดูว่าปมเหตุที่นายกอบตก็คือนายนกรถูกลอบยิงลอบสังหารเนี่ยมันเกิดจากอะไรเนี่ย
ขอให้ตำรวจกับสื่อมวลชนไปดูคดี ใช้อาวุธสงครามสังหารห้าศพในพื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จะดีกว่า ค่ะ
แล้วให้ไปตรวจสอบประวัติของฝั่งตรงข้ามของนายประสบโชค ว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีศัตรูมีความขัดแย้งกับบุคคลใดบ้าง
ใครจะได้ประโยชน์ใครจะร้างแค้นใครอะไรยังไงใครเนี่ยนายประสบโชคบอกว่าผมตอบไม่ได้
ตำรวจต้องไปไล่ดูเอาเองไปไล่สืบเอาเอง ส่วนก่อนหน้านี้ที่ว่าเอาหายไปไหนวันสองวันติดต่อไม่ได้
นายประสบโชคบอกว่าไม่ได้หนีไปไหนนะฮะไม่ได้ร่องหนไปไหนเพียงแค่ทิ้งโทรศัพท์มือถือไว้ที่บ้าน
เพราะคนติดต่อมาเยอะเหลือเกิน แล้วก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยด้วย แต่หากตำรวจจะติดต่อเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าสามารถติดต่อผ่านทนายความได้
กรณีที่ต้องขอกำลังตำรวจมาดูแลความปลอดภัยก็เพราะที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่เนี่ยมาสอบถาม แต่ยังปฏิเสธไปอยู่เพราะไม่รู้ว่าที่ตำรวจมาบอกว่าจะขอมาดูแลความปลอดภัยเนี่ยตำรวจจริงหรือตำรวจปลอม
เขาบ้างเลยนะครับห้าปีที่แล้วอะเอ้ย ถึงห้าปียังผมก็จำไม่ได้ที่ยิงที่แก่งคอยอะ ที่ยิงด้วยอาก้าตาย
ห้าศพอะ ร้าน ร้านคาราโอเกะอะครับ มันไม่ใช่เอาของหลวงไปใช้ครับ
เอาไปฝากปมเนี้ยไม่ใช่เด็ดขาด เพราะปมเนี่ยลองลองไปดู
ปมของเขามั่งไอ้สาเหตุน่ะนะครับพอพอผมพูดไปก็
หาว่าเบี่ยงเบนประเด็นอีกแต่คุณก็ต้องไปดูว่ากี่ปม ไอ้
ผมเรื่องแพร่เนี่ยมันไม่ใช่ถึงก็ต้องมาขนาดนี้ไม่ใช่
ครับผมยืนยันแล้วผมก็บริสุทธิ์ด้วยผมไม่กลัวหรอก
เรื่องแพร่ อ่าทีนี้พอ นายประสบโชคอดีตนายกอบตเขา
พูดถึงเรื่องปมขดงคดีอะไรพาดพิงไปถึงนายกอบต.
คนปัจจุบันเราก็พยายามถามไปทางนายกอบต.
บางสมบูรณายนกรนะฮะ แต่วันนี้บอกว่ายังไม่ขอตอบ
โต้ประเด็นพาดพิงอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราก็เลยยัง
ไม่ได้ทราบคำตอบนะครับ บอกว่าขอเวลาตรวจสอบก่อนเนื้อ
หาที่นายประสบโชคพาดพิงในวันนี้ถ้าไม่เป็นความจริง
นายยานกรบอกว่าก็จะฟ้องกลับเหมือนกัน ค่ะทีนี้ค่ะเดี๋ยว
ขอให้ข้อมูลคุณผู้ชมเพิ่มเติมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของ
ออดหรือกุมันดำเนี่ยนะคะครับคือเมื่อช่วงเย็นเนี่ย
พอมีการควบคุมตัวเข้าห้องขังครอบครัวกับทนายความ
ก็ไปเยี่ยมใช่ไหมคะเจ้าตัวบอกกับทนายความว่าในรูป
คดีจะขอให้การในชั้นศาลเท่านั้น ส่วนการประกันตัว

ซึ่งลูกสาวเตรียมเงินประกันเอาไว้แล้ว

วันนี้ทนายความบอกว่าก็พยายามจะลองยื่นขอประกันตัวดูเลย
เพราะว่าทางผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวเอง

ตำรวจเขาก็คัดค้านการประกันตัวนะคะ
การหมอปลาผมไม่มีใครดูเลยตอนเนี้ย ผมให้ลูกสาวผมมาดูแล้วลูกสาวผมเป็นผู้หญิง ต้องมานอนเฝ้าบ่อปลาเฝ้าอะไรเนี่ย แต่ไม่เฝ้า
ได้เขาขโมยเยอะ แล้วผมก็ลงทุนไปเยอะแล้ว เขาบอกว่าถ้าจะประกันก็ เตรียมเตรียมทำเตรียมทำเรื่องให้ทนายทำเตรียมทำเรื่องประกัน พี่ออดครับพี่ประสบโชคเขา
ข่าวเมื่อสักครู่ ว่าอยากถามพี่ออดเหมือนกันว่าไปถามเขาทำไมครับ เขาเขาเขาตอบ

นี่ค่ะเมื่อช่วงทุ่มนึงค่ะ
ตำรวจสพดงละครควบคุมตัวนายธวัชชัยศรีชาญ
ผู้ต้องหาที่รวบตัวได้คนแรกเลยนะคะ
ไปฝากขังเรือนจำจังหวัดนครนายก
ภรรยาและครอบครัวก็มาส่งนายธวัชชัยขึ้นรถ

ยมยาไปให้บอกว่ามีโรคประจำตัวค่ะ
ไหนจะไขมันความดันเบาหวาน
ก็ฝากเอาไว้ให้กับนายธวัชชัย
ญาติก็เหมือนกับให้กำลังใจกันนะคะ

พี่สะพ้ายค่ะบอกว่านายธวัชชัยไม่เครียด
มีหลักทรัพย์ประกันตัวมีหลักทรัพย์พร้อมที่จะประกันตัวในชั้นศาล
ทีนี้ค่ะกรณีนายออดหรือกุมันดำอะนะคะ

คืนนี้ก็ต้องอยู่ที่สพดงละครก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจเอกสุชาติธิรสวัสดิ์จะมาสอบปากคำเอง
เรื่องทางคดีนะคะขอปิดท้ายแบบนี้ก็แล้วกัน

เพราะว่ามันมีพิรุธหลายอย่างค่ะ
ที่มันยังต้องคลี่คลายคดี

เพื่อมา ขยาย ผลคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องคนอื่นๆ อีก ใช้ประโยชน์ทางคดีได้ใช้ประโยชน์ในทางคดี ได้ครับ

ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะแถลงต่อไปนะคะ
ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องขยายผลเพิ่มค่ะ